อาจารย์ครับผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูท่าทีของคุณพิธากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ท่าทีในรัฐสภาตอนนี้นะเพราะเห็นยืนอยู่กับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะ
เลขาธิการก้าวไกลด้วยนะครับแต่ว่าท่าทีของทางด้านคุณพิธาในการโพสต์ทวิต
เมื่อเช้าสี่ข้อถึงสว

เพราะผ่านการเลือกตั้งมาเกินสองเดือนแล้ว
รัฐบาลร่วมแปดพักสามร้อยสิบสองเสียง
ถือเป็นเสียงข้างมากในสภา
และผมเป็นนายกรัฐมนตรีก็คงจะหน้าดำคล่ำเครียด
ในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว

ในการโหวตรอบหนึ่งรอบสองอะไรแบบนี้

เพราะภายในรัฐธรรมนูญนี้
เสียงของประชาชนไม่เพียงพอ
อันนี้คือข้อแรกที่คุณพิธาเนี่ย

ครับ ข้อสองฮะเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ย
ท่านสวครับท่านเคยโหวตให้พลเอกประยุทธ์นี่
เมื่อปีหกสองสวสองร้อยสี่สิบเก้าคนจากสองร้อยห้าสิบคน
เห็นชอบพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยท่านสวให้เหตุผลว่าไม่ได้โหวตให้กับคุณประยุทธ์
แต่โหวตให้กับผู้ที่ถือเสียงข้างมากในสภาล่าง
วันนี้ครับพวกผมก็ถือเสียงข้างมากในสภาล่าง
หรือว่าสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแล้ว
ไม่มีเหตุผลที่ท่านจะต้องลำบากใจในการโหวตให้ผม
หากท่านยึดหลักการดังกล่าวจริง
อกจากนี้ในการโหวตเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
โหวตผมรอบแรกสวหลายท่านเลือกงดออกเสียง

โดยให้เหตุผลว่ายึดหลักการว่าการโหวตนายก

ทั้งที่ท่านทราบดีว่าการกระทำแบบนี้

คือเท่ากับเป็นการขัดขวางการโหวตนายก
ไม่ใช่เป็นไปตามเสียงของสภาล่าง
ในข้อสองยังระบุอีกนะครับว่าในวันนี้
ผมขอวิงวอนว่าหากท่านยึดถือหลักการ

ไม่ได้กระทำการไปด้วยเหตุผลอื่นใดนะ
โปรดโหวตให้กับนายกที่เป็นตัวแทนของเสียงข้างมากจากประชาชน
แค่สองข้อก็ดุเด็ดเผ็ดมันแล้วอาจารย์
คือผมอยากจะบอกคุณวิทาว่า
ทั้งหมดเนี่ยเขาฟังไม่เข้าหู เขาตั้งธงไว้แล้ว
ผมว่าฟังไม่เข้าหูภาษาโบราณ
อาจารย์ลองฟังเหตุผลของคุณพิทาอีกสักสองข้อไหมครับข้อสาม

นี่แหละค่ะเพราะว่าคุณพิธาบอกว่าท่านที่โหวตไม่เห็นชอบ
โดยให้เหตุผลว่าก้าวไกลไม่จงรักพักดี
แล้วก็มุ่งทำลายสถาบันผมขอกล่าวต่อหน้าสภาแห่งนี้เลยนะ
ว่ามีร้อยแปดเหตุผลที่ทำให้ท่านเนี่ยไม่อยากให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นการกระทบผลประโยชน์ของท่าน

แต่ท่านรู้ดีว่าไม่สามารถอ้างเหตุผลเหล่านี้ได้ ท่านจึงเลือกใช้เหตุผลไงว่าก้าวไกลน่ะไม่จงรักภักดี ทีนี้คุณพิธาเลยบอกว่าขอถามว่าการกระทำแบบนี้
หลักของชาติยังไงบ้าง นี่จะไม่ใช่การดึง ดึงสถาบันเข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองกับประชาชนอย่างนั้นหรือ
ข้อสามนะครับขออีกข้อหนึ่งครับ

ทีนี้มาดูถึงข้อสี่บ้างนะคะ
คุณพิธาบอกแบบนี้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้มันเรียกว่าฝุ่นตลบ

ไม่รู้กระทั่งว่าเหตุการณ์จะไปทิศทางไหน
ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ท่านจะตัดสินใจอย่างไรให้มันถูกต้อง
และพาชาติให้พ้นจากวิกฤต
ผมยืนยันว่ายามมืดมนต์ไม่รู้จะยึดอะไร

นั่นคือยึดหลักการและยึดมติประชาชน
ท่านตัดสินใจโหวตตามหลักการและโหวตตามเสียงประชาชน

ผมรับรองว่าจะเป็นการตัดสินใจไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
แต่ชื่อของท่านจะถูกจารึกไว้บนแผ่นดินนี้อย่างมีเกียรติ
เป็นที่ภาคภูมิใจของลูกหลาน อืม
การส่งสารแบบนี้ก็คือส่งสารถึงสวโดยตรง

ให้รู้ว่าจุดวิกฤตที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นจากการที่วุฒิสมาชิกไม่รักษาหลักการ ค่ะ

ผมว่าเราต้องไม่ลืมนะ ไอ้การโหวตหรือไม่โหวตพิธาเนี่ย ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการโหวตบุคคลหนึ่งนะ ครับ
แต่มันเป็นการ โหวตเพื่อคัดค้านมติมหาชนที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภา

ล้านเสียงอะไรเนี่ยเหรอฮะ
คือหลังเลือกตั้งตอนเลือกตั้งสิบสี่ล้าน
แต่ตอนจับกลุ่มเนี่ยมันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านแล้ว ตรงนี้นะอ่าครับ

ทีนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนกันอย่างเชิง

หนแรกสุดเนี่ยใช่ไหม เออดูสิ ไม่รับเนี่ย เป็นไง
ก็ประชาชนก็ออกมาขอโทษนะฮะส่งเสียงโวยวาย

แต่ว่าก็ยังน้อย นะแล้วก็มีการ ประชาชนอาจจะคิดว่า ค่ะ
เอา ไม่เอาพิธาไม่เอาก้าวไกลแต่ ต้องเอาเพื่อไทยสินะ ครับ
เพราะว่าเขารวมเป็นพวกเดียวกันอยู่

แต่ถ้าต่อไปมันข้ามเอาเพื่อไทยแต่ไม่เอาก้าวไกลนะ
มันจะมันมันเหมือนกับตบหน้าความต้องการของประชาชนเนี่ย

ผมเองเป็นคนแก่ครับเห็นเหตุการณ์มานาน

ผมอาจจะกลัวนะ ผมไม่อยากให้วิกฤตเกิดขึ้นในบ้านเมือง
ไม่อยากเห็นความรุนแรง ไม่อยากเห็นไอ้ไอ้ไอ้คำว่าเอาอยู่เนี่ย
มันหลายครั้งที่มันเอาแล้วมันไม่อยู่

ว่าไม่ทราบนะว่าต่อไปจะยังไง
แต่ขอให้ดูตรงนี้ให้มากความอดทนของผู้คนนั้นมันมีขีดจำกัดนะครับ
ปี สองพันห้าร้อย จอมพลปก็คิดว่าเอาอยู่
เอาอยู่ ที่โกงเลือกตั้งอะแล้ว

ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บรรดาบิ๊กสุใครทั้งหลายก็ ก็คิดว่าเอาอยู่

ก็เห็นกันอย่างที่ที่เกิดนะครับ
ในเมื่อถ้าสวกับพักรัฐบาลเดิมมั่นใจว่ายังไงก็
ก็ปล่อยให้โหวตไปมันจบสวยกว่าไหม ที่ว่าไม่ต้อง
มาเล่นเกมว่าโหวตได้หรือโหวตไม่ได้ ก็ปล่อยให้ โหวตไป ครับถกเถียงเรื่องข้อบังคับสี่สิบเอ็ด
พอโหวตไปแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อว่า
คุณชนะคุณพิธาจะได้ครบ
ก็ปล่อยให้มันไปตายตรงนั้นไม่ดีกว่าเหรอ
คืออันนี้นะเท่าที่ผมดูเนี่ย โชว์พาว
ต้องการอย่างที่ว่ากำหนด เกม เป็น ผู้ กำหนดเก อาจารย์ใช้คำนี้เลยฮะ นะฮะ โชว์ พาว ไงครับ
ว่าจริงเป็นผู้นำเกม เพราะว่าสิ่งที่ผมคิดว่าอืม
สรุปของเกมที่ที่ที่ฝ่ายไม่เอา
ตามเสียงมติมหาชนต้องการเนี่ยก็คือ
เอานายกก็พูดกันตรงๆอะจากกลุ่มอำนาจเดิมอะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าก็กำหนดตรงนี้ได้เนี่ย
คนเป็นนักการเมืองนกรู้อยู่แล้ว
อยู่กับตรงไหนแล้ว ของจริงตรงนี้
แต่ว่าทำไมนักการเมืองไม่คิดถึง
ปฏิกิริยาของมหาชนบ้าง เออนะครับ